ไปที่นครนายกนะครับถนนเส้นหนึ่งมันก็ไม่มีไฟส่องสว่างครับมืด
จักรยานยนต์ไปด้วยความที่มันก็มืดมืดด้วยค่ะสายตาไม่ค่อยดีก็เป็นช่างเชื่อมเหล็กนะฮะ
แล้วก็ขี่รถไปสุดท้ายเนี่ยแหกโค้งคุณผู้ชมเสียหลัก
แล้วก็ไปตกอยู่ในบ่อน้ำเสียชีวิตนะฮะอยู่ตอนกลางคืนครับ
กว่าจะคนจะไปเห็นเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองนครนายกก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ที่เบาะน้ำตรงนี้แหละอยู่ริมถนนโค้ง โคกลำดวนครับ
แล้วก็หนองกันกราวนะฮะในพื้นที่หมู่เก้าตำบลพรมมณีอำเภอเมืองนครนายก
มีชาวบ้านแจ้งว่าไปเจอมีผู้ชายคนหนึ่งครับสวมชุดแดงเนี่ย
อยู่ในบ่อน้ำเสียชีวิตแล้วทราบต่อมาก็คือนายทงชัยวงสะอาดอายุสามสิบหกปี
ใกล้กันกับจุดที่พบศพนั้นเป็นรอยเบรกของรถจักรยานยนต์เป็นทางยาวเลยครับเนี่ย
โค้งไปเนี่ยบ่อมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรนะฮะลงไปก่อนจะไปสิ้นสุดที่บ่อนี้
ทะเบียนกไก่จจพพเก้าห้าห้าเนี่ยขึ้นมา ก็ทุลักทุเลหน่อยนะครับ
แล้วก็พอเอารถขึ้นมาได้แล้วเนี่ย เสียหายทั้งคันเหมือนกัน
แล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากบ่อน้ำนี้นะครับ
ความคืบหน้าในเรื่องนี้ทางด้านของนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปครับ

ไปที่บ้านตำบลพรมมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก

มันเป็นทางโค้งเขาเรียกว่าโค้งบ้านโคกลำดวนหนองกันเกรา
มันมีบ่อน้ำอยู่ตรงปลายโค้งพอดีอะครับ นะฮะเนี่ยฮะมันเป็นจุดอันตรายแล้วมันก็ไม่มีไฟเลยไม่มีเสาไฟด้วย

โค้งอีกแล้วครับถ้าเกิดว่าคนไม่ชินก็จะไม่ทราบแล้วก็ตะเลิศลงไปเหมือนกัน
แล้วก็ไปคุยกันกับเจ้าของร้านขายของที่อยู่ตรงจุดนี้พอดี
คุณยายคนหนึ่งเขาก็บอกว่าประมาณสักห้าทุ่มนะฮะน้องของตัวเองโทรมาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนขับรถตกน้ำ
ก็พากันไปดูแต่ว่าด้วยความที่มันมืดนะฮะมองไม่ค่อยเห็นทำให้ไม่เห็นอะไรว่าเอ๊ะอะไรตกน้ำหรือเปล่า
มีคนตกหรือเปล่าก็มองไม่เห็นเหมือนกันมาเห็นอีกทีคือตอนเช้า
ไปดูอีกรอบนึงอ้าวนะฮะตอนนั้นเนี่ยยังไม่เห็นแต่ว่าเห็นเป็นร่องรอยของรถที่เบรกเนี่ยฮะมันเป็นดิน
ล้อแบบนี้ ก็จะเห็นหน่อยว่ามีรถเบรกเป็นทางยาวแล้วก็ไปสิ้นสุดที่บ่อนี้ก็เอกใจว่าเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่านะฮะ
มีหลานสาวบอกว่าเนี่ยเขาเห็นร่างคนลอยในน้ำนะนะฮะตัวเองก็เลยรีบออกไปดูพบว่ามีคนจริงครับ
ตอนเช้าลอยขึ้นมาพอเห็นแบบนั้นก็ต้องโอ้โหแบบล้มทั้งยืนนะฮะตกใจมากทำไมมีคนตกอยู่ในน้ำแบบนี้
เพราะไม่คิดว่าจะมีคนขับรถแล้วก็ตกไปเสียชีวิตเนี่ยฮะศพลอยขึ้นมาเป็นเสื้อแบบแดงแบบนี้
เอาไปฟังเสียงของคุณยายเจ้าของร้านขายของกันหน่อยนะครับ
มาดูตั้งแต่ตอนห้าทุ่มมาดูตั้งแต่ตอนห้าทุ่มไม่มีอะไรบอกถ้ามาลงนี้ถนนนี่มันต้องยับของนี่มันต้องยับ
มาดูตอนเช้าก็ไม่มีอะไรไม่มีหลานเขยมามึงดูให้
ดูที่ว่ามีอะไรไหมไม่มีหรอก
ก็ลงไปทอดขนมกันไอ้หลานสาวมาดูแม่

ดีตาก็ไม่ดี เพิ่งมาเห็นเป็นเจอศพลอยขึ้นมา ลอยเลยตอนหกโมงเช้าเนี่ย นักข่าว

มันเป็นทางโค้งอันตรายแล้วก็ไม่มีไฟส่องสว่างครับแล้วก็ไม่มีที่กั้นด้วยนะที่สำคัญ
ใครไม่รู้ก็คือจะขับตรงแล้วก็ตกไปเลยแบบเนี้ยครับค่ะนะฮะ
ป้ายบอกทางก็ไม่มีครับนะฮะส่วนมากที่เกิดอุบัติเหตุนั้นก็เป็นช่วงกลางคืน
เพราะว่าคนจะมองไม่เห็นทางก็อยากจะฝากครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหน่อย
ขอติดตั้งป้ายติดตั้งที่กั้นแล้วก็ติดตั้งไฟส่องสว่างให้มันชัดเจนหน่อยนะครับ
เห็นคนมันโค้งหลุดบ่อยเฮ้ยทางโค้งนี่ตะโกนอย่างงี้คนคนก็เบรกหมุนติ้วเลยนะรถเนี่ย
เนี่ยบางทีมันเบรกมาเนี่ยมันเบรกมามาถึงนี่มันเบรกล้อกลับเลยนะ
อยากให้เขาเอาอะไรมาตั้งตรงนี้ไหมก็ ใช่อยากได้อยากให้เขามากั้นมันจะได้ไม่ลงแล้ว
มันก็แหวกมาเรื่อยเลย มันตกบ่อยมาก อืมก็ด้วยจังหวะทางโค้งปลายทางโค้ง
เป็นบ่อน้ำไม่มีอะไรกั้นเลยครับนะฮะนักข่าวก็เดินทางต่อครับ
ไปที่วัดโคกลำดวนครับเป็นจุดที่เอาศพผู้เสียชีวิตไปตั้งบำเพ็ญกุศลไว้
ก็คือคุณทงชัยวงสะอาดนะครับไปคุยกันกับพ่อของผู้เสียชีวิต
เขาก็บอกว่าคือลูกชายเป็นคนดื่มเหล้าบ้าง
แต่ว่าไม่ได้ดื่มจนแบบเมาหัวละน้ำอะไรอะนะดื่มบ้างนะฮะ
เมื่อวานตอนค่ำลูกกินข้าวเสร็จนะฮะแล้วก็เล่นกับหลานอยู่
แล้วก็ขี่รถออกไปข้างนอกแต่ไม่เห็นกลับมาบ้าน
จนตอนเช้าเนี่ยมีคนมาล่ำลือว่ามีคนขับรถตกน้ำ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นลูกของตัวเองจนเดินทางไปดูเห็นศพเอ๊
รอยสักมันมันเหมือนของลูกชายเลยนะสุดท้ายก็มารู้ว่าเนี่ยฮะ
ลูกชายของเขาขับรถตกไปแล้วก็เสียชีวิตแต่เขาเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการตาย
เพราะว่าที่ผ่านมาลูกชายเองก็สายตาไม่ค่อยดีทำงานเป็นช่างเชื่อมเหล็ก
อาจจะมีผลกระทบเรื่องของสายตากลางคืนอาจจะมองไม่ค่อยเห็น
แต่คอยสอนอยู่ว่าต้องระวังในการขับรถตอนกลางคืนแต่สุดท้ายมันก็เกิดเหตุขึ้นมาจนได้นะครับ
พอศพขึ้นมาเออนี่ลูกเราเลยวะ อะไรที่เราเห็นว่านี่เป็นลูกเรา
เขามีสักรอยสักเขาไม่ค่อยกินมากหรอกเขาก็กินอันนี้หน่อย
ก็เมื่อวานเย็นเขาเล่นปิงปองอะไรเขาเนี่ยเขาเล่นอยู่สิบกว่าคนเขาเล่น
เวลาเขากินนี่เขาถึงขั้นเมาไม้อะไร ไม่มีไม่มี ไม่มี ครับ
ว่าเอ๊ะทำไมลูกเรามาตกน้ำได้ เขาไม่เคยสงสัยเพราะเขาเพราะตาเขามองไม่เคยเห็น
ตาเขามองไม่ค่อยเห็นด้วย ตาเขาเป็นอะไร เขาเอ่อ ไอ้ออกเล็ก
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเขาคือเหมือนเป็นลูกสะพ้ายนะฮะ
จะเสียชีวิตไปจากสาเหตุด้วยการจมน้ำตายอ่าก็เลยไม่รู้ว่าเป็นบุญหรือกรรม
ทั้งสองคนทำมาด้วยกันเอาไว้ถึงทำให้ลูกชายเขาเนี่ย
ต้องมาจากไปด้วยสาเหตุที่มันคล้ายคล้ายกันค่ะนะฮะ
เมียก็จมน้ำตายตัวเขาเองก็มาขับรถแล้วก็ตกน้ำตายแบบนี้
นะฮะแต่ว่าทางด้านของครอบครัวเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการณ์ตายนะฮะ
แล้วก็บอกว่าไม่อยากให้มีการผ่าพิสูจนศพกลัวว่าชาติหน้าลูกจะเกิดมาไม่ครบสามสิบสอง
ตามความเชื่อของชาวบ้านเขานะครับแล้วก็ขนาดเนี้ยศพเองก็ตั้งอยู่ที่วัดนี้
แล้วก็จะมีการทำพิธีการเผาศพในวันจันนี้นะครับ อืมเนี่ยหลายหลายเหตุการณ์ที่เราเล่าไป
ลักษณะจะคล้ายกันเรื่องของเส้นทางที่อาจจะไม่คุ้นชินกับลักษณะของเส้นทาง
ฝนตกถนนลื่นมืดไม่มีป้ายบอกทางอะไรแบบนี้ โค้งอะไรแบบนี้นะ